เดี๋ยวนี้ยาบ้าเนี่ยมันมันเกลื่อนเมืองเนาะมันถูกแล้วมันหาง่ายนะตำรวจตามสกัดจับคุณผู้ชมมีผู้ชายสามคนเขาขับรถมาแล้วขนยาบ้ามาพอตำรวจสกัดจับเขาขับหนีครับขับหนีไปสุดท้ายไปจนมุมไปต่อไม่ได้ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีตำรวจเอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าขู่แล้วเขาก็วิ่งต่อสุดท้ายจะเป็นยังไงมีภาพวง
อยู่นี่คนนึงอยู่นี่คนนึง
นี่ย้ำนะว่าตำรวจเอาปืนยิงขึ้นฟ้านะ ขู่ เพราะว่าคนร้ายเนี่ย
จอดรถปุ๊บตำรวจเอารถดันเข้าไปใช่ไหมคนร้ายไปต่อไม่ได้วิ่งเลย
แต่ประเด็นคือนี่มันคือในโครงการ
หมู่บ้านที่มีชาวบ้านเขานอนอยู่ อ่าเขาก็ตกอกตกใจว่าหูย อุ้ยจริงเหรอ
มายิงอะไรกันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ประมาณสักสามทุ่ม ค่ะ
เนี่ยประหนึ่งเป็นฉากในภาพยนตร์ตำรวจไล่ล่าคนร้ายเนอะ
แต่มันคือเหตุการณ์จริงครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นภารกิจของตำรวจสอนอพระขนงครับ
คือตอนแรกเนี่ยขับรถสายตรวจไปสกัดจับปิดท้ายรถยนต์คันหนึ่งที่ขอตรวจค้นแต่ก็หนีเข้ามา
ในหมู่บ้านนี้คือโครงการสวนพลูพัฒนาเขตสาธรณ์กรุงเทพ แต่ฝ่ายนั้นพยายามเร่งเครื่องหนี
ตอนแรกเหมือนจะเข้าซอยแต่ไปต่อไม่ได้นะฮะแล้วก็พยายามจะถอยออกมาดันรถตำรวจที่ไปจอดดักหน้าไว้
แต่ดันไม่ได้ตำรวจเขาไม่ให้ไปอยู่แล้ว สุดท้ายเปิดประตูทิ้งรถวิ่งหนีครับ
ตำรวจก็พยายามวิ่งตามนี่นี่เขาวิ่งกันไวมากสามคนนั้นสุดท้ายตำรวจตามจับมาได้สอง
หลบหนีไปได้หนึ่งนะฮะคือทางด้านของนายเจษดาอายุยี่สิบเก้ากับนายกระหนกทรอายุยี่สิบแปด
พร้อมกับปืนอีกคนหลบหนีไปแล้วก็ไปตรวจสอบในรถโอ้โหมียาเสพติดมีป้ายทะเบียนปลอม
เหมือนเอาไว้สลับนะฮะกระเป๋าเดินทางเสื้อพงเสื้อผ้านะครับทีนี้เนี่ย
ก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคือตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆพร้อมกับตำรวจอื่นอื่นเนี่ย
เขาไปเจอรถต้องสงสัยก็เลยอะหยุดก่อนขอตรวจค้นหน่อยซิ
แต่แน่นอนนะฮะคนทำผิดพิรุษมันออกนะฮะไม่หยุดไงหนีหนีหนี
แล้วมีการยิงตอบโต้ตำรวจก่อนด้วย นะฮะจึงมีการวอลการสกัดจับ
ให้กับตำรวจอีกพื้นที่หนึ่งคือสนพระขนงช่วยกัน
ร่วมติดตามเพราะพื้นที่รอยต่อระหว่างทุ่งมหาเมฆกับพระขนงนะนะฮะ
ติดตามเพราะคนร้ายเนี่ยขับรถเข้าไปนะก่อนร่วมกันทั้งสองโรงพักจับกลุ่มได้นะครับ
แต่คนหนึ่งหนีไปแต่ไม่รอดนะฮะตำรวจนครบานห้าไปจับได้
นายสการอายุสามสิบปีไปหลบหนีอยู่ที่บ้านพักแถวบางเลนนครปฐม
สุดท้ายสามคนยอมรับนะฮะว่าเนี่ยขับรถมากับเพื่อนแล้วเอายาเสพติดมา
ตำรวจเรียกก็เลยตกใจแต่ไม่ธรรมดาเพราะสามคนนี้ประวัติโชคโชน
เคยโดนจับคดียาเสพติดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามครั้ง
ล่าสุดก็เตรียมเอาไปให้กับลูกค้าแต่มาโดนจับซะก่อนสุดท้ายก็ไปไม่รอด
มีพิรุธไงแต่ว่าคือเจ้าหน้าที่นี่คือถือว่าเก่งมากนะคุณผู้ชม
คือวิ่งแบบสับขาสุดเลยอะดิฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
เคยไปดูเพื่อนคัดตำรวจ วิ่งใช่ไหม
สอบวิ่งคัดสมรรถภาพแบบเนี้ยคุณผู้ชมค่ะสับแบบอืม
ยิ่งกว่าสี่คูณร้อย ใช่ แล้วใส่รองเท้าแบบคอมแบตอะ
เข้าใจแล้วว่าประโยชน์ของในการคัดที่แบบให้วิ่งกันแบบตาตั้งตาเหลือกเพื่ออะไร
ก็ต้องตามให้ทันคนร้ายแบบนี้ไง
คนร้ายก็ไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่นเลยนอกจากอยู่ในคุกนะคะ
ก่อนหน้าก็ทำมาสามครั้งแล้วนะโดนอีกแล้ว